เรื่องนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมมันเหมือนเหมือนบทละครเหมือนพล็อตหนัง
แต่เป็นเรื่องจริงที่โอ้โหใครฟังก็อึ้ง
ตายายร้องลูกสาววางยาฮุบเงินมรดก
เนี่ยค่ะคือเพจสายไม้ต้องรอดบอกว่ามีคุณตากับคุณยายมาร้องขอความช่วยเหลือว่าถูกลูกสาวคนเล็กเนี่ย
วางยากล่อมประสาทมานานสามปีหลอกให้โอนเงิน
กว่าล้านในบัญชีหลอกให้โอนมรดกซึ่งเป็นที่ดินร้อยกว่า
ไร่ที่ปากช่องมูลค่ารวมเนี่ยสามร้อยกว่าล้านบาทแล้วนี่
คือลูกแท้นะคะแล้วจริงครอบครัวนี้ปรากฏว่าพอดู
เบื้องลึกเบื้องหลังไปเนี่ยทะเลาะเองในครอบครัวประเด็นเรื่องปมที่ดินต่างนานาจนถึงขั้น
พี่น้องที่เป็นลูกของคุณตาคุณยายอะฟ้องกันเองเป็นคดีในชั้นศาลอีก นี่วันนี้ค่ะ มีคุณเอกภพเนี่ยพามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่ามันมี ครับ
ลิปหลักฐานตอนที่ตากับยายต้องไปเกาะประตูรั้วขอความช่วยเหลือจากลูกสาวคน
คลิปนี้เนี่ยถูกถ่ายเมื่อเดือนมกราคมก็คือต้นปีที่ผ่านมานะคะญาติบ้านข้างๆเนี่ยให้การช่วยเหลือคุณตาคุณยายในสภาพที่แบบอิดโรยแล้ว
เนี่ยต้องพูดคุยผ่านช่องประตู ขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายก็พาคุณตาคุณยายออกมาจากบ้านลูกสาวของตัวเองได้สำเร็จ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
พาคุณตาวัยแปดสิบสามปีคุณยายวัยหกสิบเก้าปี

เข้าพบว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัฐ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ

บอกว่าตากับยายมีลูกสาวสองคน

ส่วนลูกคนเล็กคือน้าของเธอ
ทีนี้ตอนแรกบ้านก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนที่ปากช่องนี่แหละค่ะ
จนกระทั่งปีหกสี่มีปัญหาเกี่ยวกับการแบ่งมรดกของตากับยาย
ตอนแรกตากับยายก็เลือกจะไปอยู่บ้านน้าสาวถึงขั้นตัดขาดแม่เลย
แล้วต่อมาเรื่องราวมันก็บานปลายเรื่องที่ดินนี่แหละ
ถึงขั้นต้องมีการก่อกำแพงสูงสองเมตรขั้นกลางระหว่างบ้านทั้งสองหลัง
จนกระทั่งต้นปีหกหกอยู่ได้ยินเสียงคนร้องไห้
ยายยายมานอนร้องไห้อยู่ข้างกำแพงทำไมอะ
เธอก็ตกใจพาคุณยายเข้ามาคุยกันในบ้าน
ยายก็เล่าบอกว่า น้าสาวเนี่ยแอบเอายากล่อมประสาทให้กินเป็นเวลานานสามปี
แล้วเงินในบัญชีธนาคารกว่าสิบล้านบาทถูกโอนเข้าบัญชีน้าสาวหมดเลย
ที่ดินกว่าร้อยไร่ที่ปากช่องมูลค่ากว่าสามร้อยล้านก็ถูกโอนไปหมดเกลี้ยงเลยเหมือนกัน
พวกเธอก็เลยพาคุณยายไปแจ้งความในข้อหารักทรัพย์
ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลนะคะแต่ครอบครัวเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าน้าเนี่ยมีการเอาที่ดินไปจำนองกับผู้มีอิทธิพลด้วย
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมอีกทอดหนึ่งค่ะ แกมาร้องค่ะแกมาร้องข้างบ้านคือมาร้องขอให้แม่ช่วยนะคะแม่ก็เลยแบบทนไม่ไหว ก็เลยบอกว่าให้คนคนในบ้านนะปล่อยปล่อยตัวออกมาก็ตะโกนบอก ตะโกนบอกคนในบ้านนะปล่อยตัวออกมา
แล้วก็ถ้าเกิดไม่ปล่อยตัวออกมาแม่จะแจ้งความ พอเขาไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐใช่ไหม
คุณเอกพบก็เลยไปประสานขอความช่วยเหลือกับทาง ว่าที่ร้อยตรี

เคยเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในรัฐบาลชุดที่แล้วคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
เวลามีคนไปยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมตรงนี้

แต่ตอนนี้ ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เนี่ย

ต้องเป็นนายกองตรีว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เพราะวันก่อนเพิ่งมาคุยกับผมเรื่องเคสของน้องพลอย ค่ะ
ตำแหน่งคือผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรี

ซึ่งนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
มอบให้รองนายกคือคุณสมศักดิ์ดูแลเรื่องของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทำเนียบรัฐบาล
ตอนนี้ คุณธนกฤษเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ก็จะมาดูแลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นใครจะร้องทุกข์มีเรื่องอะไรเดือดร้อนเนี่ย
ทุกเรื่อง ทั่วประเทศ ไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาล มาได้เลยอ่า
หาคุณธนกิจ แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องต่อไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทุกจังหวัด อ่า
ที่เป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลประจำจังหวัดต่าง เหมือนตรงนี้เป็นสำนักงานใหญ่แล้วค่อยกระจาย
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าท่านเห็นว่ามีเรื่องนี้ทำไมไปหา ท่านธนกิจมีเรื่องนี้ทำไมไปหาท่านธนกิจ
เพราะว่ารองนายกสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ยดูแลเรื่องศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล

แล้วให้คุณธนกิจดูแลดูแลต่อ
นี่ไงคุณตาคุณยายก็เลยมาเลยคุณเอกพบพามานะคะ

คุณตาบอกว่าที่ปากช่องเนี่ยที่ดินอะ

ลูกสาวคนเล็กแอบเอาไปจำนำแล้วเอาไปขายค่ะ

ลูกสาวคนเล็กก็ถอนไปจนหมดเกลี้ยงบัญชีเลย

อยู่ในความดูแลของลูกสาวคนเล็ก

บอกว่าเป็นยารักษาโรคประจำตัว
แต่พอตากับยายกินไปแล้วเนี่ยมีอาการแบบนี้เลยค่ะ
ปากแห้งคอแห้งตาแดงเบลอมึน

ก็เลยพยายามจะหนีออกจากบ้านลูกตัวเอง
เอาทุกอย่างบ้านเงิน ไอ้นั่น เอาไปหมดเลย ผมมีจักบาทจักจะเหลือเลย
ยานี่ผมก็ไม่รู้ด้วยผมสัก
กินไปคอแห้งปากแห้งหมดเลยผมก็ไม่รู้

ถูกกินแล้วชักด้วยนะคะถ้าตามคำบอกเล่าของคุณตานะ

แล้วก็เรียกบอกลูกออกมาคุยกันหน่อย

เพราะว่าตอนที่แม่ไปอยู่กับน้อง

ถึงขั้นเป็นคดีความฟ้องร้องกันอยู่ในชั้นศาลนะคะ ก็เสียใจอะ เสียใจแล้วก็ร้องไห้ แล้วกับลูกสาวคนน้องน้องน้องของคุณแม่แดงเองเนี่ยเขายังไงบ้าง เขาดูแลดีไหม ตัวนี้ เราไม่ทราบนะเพราะกำแพงมันสูงจ้ะ แล้วมีปัญหากันไหม
ทางด้านของร้อยตรีธนกิจก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวจะจัดชุดสืบสวนไปคุ้มครองความปลอดภัยคุณตาคุณยายก่อน
และจะประสานไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ให้นำเส้นผมไปตรวจพิสูจน์ว่ามันมีสารเคมีหรือมันมีสารพิษหรือมีสารอะไรเจือปนอยู่ไหม
มันเป็นการตรวจสอบดูในร่างกายนะคะ
เพราะถ้าเส้นผมเนี่ยรู้สึกว่ามันตรวจสอบได้ภายในสามเดือนเลยใช่ไหม
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ที่นครราชศรีมาสำรวจบ้านของลูกสาวคนโต
ที่คุณตาคุณยายไปขอความช่วยเหลือนะคะครับ
ก็เปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือค่ะบ้านลูกสาวคนเล็กก็อยู่ติดกันนั่นแหละ
ก็คือเป็นแผ่นสังกษีกั้นเอาไว้อันนี้บ้านลูกสาวคนโตนะคะ
เป็นร้านมือถือค่ะแล้วมีการติดป้ายประกาศเตือน
ที่ดินนศสามกเลขที่เท่านี้เท่านี้เนี่ย
คือเป็นการแจ้งว่ามีการฟ้องร้องคดีกันอยู่เป็นที่ดินข้อพิพาท
ถ้ามีการซื้อขายจำหน่ายหรือโอนจะไม่รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทุกกรณี
ทีมข่าวเราอยากฟังเรื่องราวจากฝั่งน้องสาวเหมือนกัน

เพื่อจะสอบถามเรื่องราวต่างแต่ว่า
ลูกสาวคนเล็กบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ

กำนันตะมนต์คลองม่วงนะคะก็บอกคุณตาคุณยายเคยร้องเรียนมาเมื่อเดือนที่แล้วเหมือนกัน
ว่าถูกลูกสาวคนเล็กเอาเงินในบัญชีไป
กำนันก็พาไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมมารอบหนึ่งแล้ว
แต่ว่าคดีความมันอยู่ระหว่างฟ้องร้องในชั้นศาลก็เลยยังไม่ทราบรายละเอียดค่ะ
แต่คดีก็ ฟ้องร้องกันอยู่แล้วนะ
อยู่ในชั้นศาลแล้วเรื่องที่ดินแต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่า
ที่ดินข้อพิพาทอันนี้เนี่ยเป็นคดีเดียวกันกับที่ว่า
คุณตาคุณยายบอกว่าโดนลูกสาวคนเล็กวางยาแล้วก็เหมือนกับยักยอกทรัพย์หรือเปล่า

ใช่ไหมนศสามกมันซื้อขายเปลี่ยนมือได้แบบไหนอะไรยังไงด้วย

แล้วก็ต้องดูว่าเอ๊ะแล้ววันที่ซื้อขายกันนั่นน่ะ
คือคุณตาคุณยายแกไปทำธุรกรรมไหมแกเซ็นลายมือหรือเปล่า
เรื่องราวมันเป็นยังไงนะตอนนั้นด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอฟังอีกฝั่งเขาด้วยนะฮะ